คุณผู้ชมมาดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยนะคะวันนี้ทนายรณรงค์แก้วเพชรนะคะ
พาผู้ปกครองสองคนของน้องอายุสิบหกปีซึ่งเป็นเด็กชาย
ย้อนไปเมื่อห้าเดือนที่แล้วเนี่ยนะคะน้องอายุสิบหกปีคนนี้เนี่ย
ไปเจอด่านตรวจของตำรวจจุดหนึ่งที่จังหวัดราชบุรีปรากฏว่าน้องเนี่ย
เหมือนลักษณะจะหลบด่านตรวจนะคะสุดท้ายตำรวจเนี่ยไล่ล่า
แล้วก็ไปถีบมอเตอร์ไซค์ของน้องล้มและน้องก็เสียชีวิตนะคะ
ทีนี้พ่อแม่ผู้ปกครองบอกว่าผ่านมาแล้วห้าเดือน
คดีไม่มีความคืบหน้าก่อนหน้านี้เขาไปแจ้งความในท้องที่ที่เกิดเหตุแล้วนะ
ตำรวจบอกว่าให้ลงบันทึกประจำวันไว้ไม่รับแจ้งความ
ถามว่ามันมีผลต่างกันยังไงเรื่องของการลงบันทึกประจำวันเนี่ย
มันไว้เป็นหลักฐานเท่านั้นนะคะส่วนเรื่องของการแจ้งความแน่นอนนะคะ
ต้องเป็นคดีความต้องดำเนินการคดีอาญา
กับคนที่ทำผิดแต่ทีนี้เนี่ยเขาบอกว่าเอ๊ะทำไมตำรวจเนี่ย
ไม่รับแจ้งความล่าสุดในวันนี้นะคะทนายรณรงค์แก้วเพชรค่ะ
ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคม
พร้อมกับพ่อแม่เนี่ยคุณผู้ชมพ่อแม่ของเด็กชายอายุสิบหกปีนะคะ
คือนางจารีมูลมณีกับนายลำไพบัวสิม
เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรมกับผู้บังคับการตำรวจกองปราบ
ก็คือพันธุ์ตำรวจเอกจีรพบภูริเดช
หลังจากที่บอกว่าลูกชายวัยสิบหกปีเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีการตรวจค้นของตำรวจ
แต่กลับถูกตำรวจเนี่ยถีบรถมอเตอร์ไซค์จนลูกชายเนี่ยคือล้มไปกับมอเตอร์ไซค์แบบนี้คุณผู้ชมเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
เป็นจุดเกิดเหตุอาจจะไม่ค่อยชัดนะฮะแต่ว่าสิ่งที่เขาเล่าก็คือ
ลูกเนี่ยมอเตอร์ไซค์ล้มลงไปจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณหัวโค้งกำแพงสุสานบ้านฮกงีซั่ว
อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีเหตุการณ์คือเกิด สิบเก้า กันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ปีที่แล้ว
นี่ก็นับเวลาผ่านมาแล้วห้าเดือนนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่บอกว่าแหมคดีเนี่ยก็ยังไม่คืบหน้าเลย
คุณแม่ของน้องบอกว่าตั้งแต่เกิดเรื่องเนี่ยทางครอบครัวก็พยายามนะฮะ
พยายามที่จะติดต่อขอแจ้งความแต่ตำรวจท้องที่เนี่ย
คือเขาไม่รับแจ้งความตำรวจทำให้มากสุดคือการลงบันทึกประจำวัน
แต่ก็เรียกตัวเองไปสอบถามนะคะจากนั้นเรื่องมันก็เงียบหายไป
ไม่มีการดำเนินคดีอะไรใดใดทั้งสิ้น คุณแม่บอกว่าคือตัวเองเนี่ย
ในฐานะของคนที่สูญเสียลูกชายเนี่ย คือแค่คนผิดเนี่ย
มาขอโทษสักคำมาแสดงความรับผิดชอบบ้างก็ยังดีนะ
แต่นี่คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นตำรวจเองยังแนะนำด้วยนะคะ
บอกว่าให้คุณแม่ไปร้องเอาเงินประกันคือเขามีการทำประกันเอาไว้นะ
บอกว่าไปร้องเอาเงินจากประกันเป็นเงินสามแสนบาท
คือคุณแม่บอกว่ารับไม่ได้คือก็ไม่ได้ไปร้องนะคะ
เพราะว่าสิ่งที่อยากได้มากกว่าเงินคือความเป็นธรรมให้กับลูกชายของตัวเอง
ที่ต้องสูญเสียไปนะคะทีนี้ทนายรณรงค์ค่ะ
บอกว่าคดีนี้มันมีความเกี่ยวข้องกับตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุ
เนื่องจากขณะเข้าตรวจค้นรถจักรยานยนต์คันที่น้องขี่ไปเนี่ย
ทางตำรวจได้ใช้เท้าถีบไปที่ล้อมอเตอร์ไซค์ของผู้ตายจนเสียหลัก
แล้วก็เป็นเหตุให้น้องวัยสิบหกปีเสียชีวิตคาที่
ส่วนเด็กวัยสิบสามปีได้รับบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเองก็ไม่ได้รับแจ้งความ
แค่มีการลงบันทึกประจำวันไว้เท่านั้นทั้งทั้งที่จริงแล้วอันนี้เนี่ย
ไม่ต้องเดาอะนะคะมันเป็นคดีความ
หลังเกิดเหตุภายใน สามสิบ วัน เรื่องทั้งหมดจะต้อง
ถูกส่งไปที่สำนักงานป้องกันและปรับปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.
ซ้ำนะคะทางตำรวจมีการสาบานในโรงพักบอกว่า
ไม่ได้เป็นคนถีบรถจักรยานยนต์คือหนึ่ง ไม่มีการดำเนินคดี
สองตำรวจเองก็สาบานด้วยนะฮะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
ตัวเองไม่ได้มีการถีบรถมอเตอร์ไซค์ของน้องที่เสียชีวิต
ซึ่งเรื่องนี้เองครอบครัวบอกว่าก็ยังคาใจในหลายเรื่อง
พยายามที่จะดำเนินคดีมาตลอดแต่กลับไม่ได้รับการเหลียวแล
จึงอยากให้ทางกองปราบก็คือผู้การกองปราบเนี่ยนะคะ
รับเรื่องราวทั้งหมดไว้ดำเนินคดีตามกฎหมาย
และมีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนให้ละเอียด
เพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยญาติเดินทางไปแจ้งความที่ไหนก็ไม่มีใครรับ
ก็เลยหวังว่านี่แหละกองปราบน่าจะเป็นที่พึ่งสุดท้าย
ขอความเป็นธรรมให้กับครอบครัวนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอดูกันสำหรับเรื่องที่เกิดขึ้นนะคะว่ากองปราบ
ซึ่งครอบครัวเองก็มองว่าเป็นที่พึ่งสุดท้ายเนี่ย